เมื่อวานนี้ช่วงสิบโมงครึ่งสายสายนะคะ
ก็คือเหตุการณ์คนร้ายใช้อาวุธปืนบุกเดี่ยวเข้าไปเลยค่ะ
ทองที่ได้ไปสองร้อยบาทนะคะ

ตอนนี้ตำรวจพยายามดูกล้องวงจรปิดอยู่นะคะ
ติดตามเส้นทางของเขานอกจากนี้มีความคืบหน้าด้วย
เพราะว่าไปเจอรถจักรยานยนต์เดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะ
แต่คุณผู้ชมท่านไหนที่ยังไม่ได้ติดตามข่าวนี้
ให้ดูพฤติการของเขาก่อนช่วงที่เข้าไปจี้ชิงทรัพย์ค่ะ
ยังไม่รู้ความเสียหายยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
บอกว่ายังไม่มีใครกล้าเก็บอะไรยังไม่ได้นับ
แต่บางบางอันมันก็กองกันอยู่เหมือนมัน ขาดขาด
ไม่ไม่เขายัง เก็บกล้องอยู่อะไรอยู่
แต่แต่เรื่องเก็บยังไม่เก็บเรารอพอถอมา
อุกอาจนะคะห้างเปิดได้ครึ่งชั่วโมงสามสิบนาที
คือห้างเขาเปิดสิบโมงอีกครึ่งชั่วโมงถัดมา
ถือปืนเข้ามาเลยค่ะมาก่อเหตุนะคะ
คือกล้องวงจรปิดในร้านทองเยาวราชกรุงเทพที่
ลักษณะน่าจะเป็นผู้ชายนะคะถือปืนมาเลยกระโดดขึ้นไปบนตู้กระจกก่อน
หลังจากนั้นทุบตู้โชว์เป็นลักษณะโชว์สร้อยด้านหลังนะคะ
เอามือขวาเนี่ยกวาดทองไปได้ไปห้าถาดน้ำหนักสองร้อยบาท
มูลค่าประมาณหกล้านบาทได้เสร็จปุ๊บยัดใส่กระเป๋า
วิ่งหนีไปที่ด้านหลังของห้างค่ะไปขี่รถจักรยานยนต์
ขี่ข้ามสะพานคลองลาดพร้าวจุดนี้มันสามารถทะลุได้หลายเส้นทางนะคะ
ทั้งลาดประเขาทั้งพะหนโยธินเรื่องนี้ไปถามตำรวจนะคะ
การทำงานของหนึ่งวันที่ผ่านมาค่ะพลตำรวจเอกสุชาติธีรสวัสดิ์
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะบอกว่าลงพื้นที่ไปแล้ว
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุแล้วได้ข้อมูลข้อมูลหนึ่งมาจากพนักงานรักษาความปลอดภัยของห้าง
ซึ่งเชื่อได้ว่าคนร้ายจะมาดูลาดเหลาก่อนก่อเหตุ
เพราะ พี่รอปภบอกว่า เก้านาฬิกาสามสิบนาทีตอนนั้นห้างยังไม่เปิด
มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะสวมหน้ากากอนามัยมาถามพี่รอปภ.
ถามว่าห้างเนี่ยเปิดกี่โมงปิดกี่โมงและร้านทองเขาเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
รอปภก็เลยบอกว่าร้านทองมันเปิดปิดตามเวลาห้าง
นี่คือข้อมูลที่ได้เบื้องต้นนะคะที่ทำให้เชื่อว่าน่าจะมาดูลาดเหลาก่อน
ส่วนอาวุธที่ใช้ในการก่อเหตุลักษณะมองเผินเป็นปืนลูกโม่
แต่จะเป็นปืนจริงหรือปืนปลอมอยู่ระหว่างการตรวจสอบนะคะ
เอาได้ข้อมูลเพิ่มเติมมานะคะเกี่ยวกับเรื่องของ
เป็นข้อมูลอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในห้างนี้เท่านั้นนะ น่าสนใจค่ะ
มีเหตุที่คนร้ายใช้อาวุธเข้ามาชิงทองแล้วสองครั้งในปีเดียวนะคะ
และครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่สามข้อมูลเป็นแบบนี้ค่ะ
ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองคนร้ายชิงสร้อยคอทองคำหนักยี่สิบสี่บาท
มูลค่าประมาณห้าแสนบาท ครั้งที่สองปีเดียวกันถัดมาสามเดือนค่ะ
สิบเจ็ดธันวาคมคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงกระจกหน้าร้าน
แล้วก็เอาทองไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทมูลค่าสองล้านสี่แสนบาท
เหตุการณ์ทั้งสองครั้งเกิดขึ้นที่ห้างทองเยาวราชเอเชียสาขาเจซี
เป็นอยู่เป็นร้านทองนะคะที่อยู่ห้องแถวด้านนอกก็คือลานจอดรถของห้างค่ะ
แต่ครั้งนี้เป็นเหตุการณ์ที่เข้ามาในร้านเลยก็คือห้างทองเยาวราชกรุงเทพ
ใช้เวลาก่อเหตุนิดเดียวเท่านั้นนะคะสามสิบวินาทีค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจสนโชคชัยค่ะเป็นเจ้าของพื้นที่
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดตามเส้นทางต่างที่คนร้ายใช้หลบหนี
ไปเจอรถจักรยานยนต์ต้องสงสัยแล้วนะคะก็คือฮอนด้า
จอดอยู่ในบริเวณบ้านกังวานอพาร์ตเมนต์ซอยเสนานิคมหนึ่ง
ตำรวจนำไปตรวจสอบว่าเป็นรถจักรยานยนต์ที่ใช้ก่อเหตุจริงหรือไม่
และใครเป็นผู้ครอบครองนะคะเพื่อหาตัวคนร้ายต่อไป
ตอนนี้รอผลการตรวจสอบอยู่ค่ะ